บางคนก็พังเพราะว่าชีวิตไม่รู้จะทำอะไรกินอีกแล้ว
เช่นเดียวกันกับยูทูบเบอร์สาวคนหนึ่ง
กระโดดดิ่งลงมาจากตึกฮะฆ่าตัวตาย
เป็นผลพวงจากสถานการณ์โควิดครับ
คุณแม่ร้องอยู่ข้างโรงเรียกวิญญาณลูกนะครับ
นี่คือคุณแม่พรทิพย์ลำเลิศวิชิตอายุห้าสิบสามปี
ประกายฟ้าหรือน้องฟ้ากระโดดตึกตกลงมาเสียชีวิต
ปกติเนี่ยน้องฟ้าแกมีอาชีพเยอะมากนะแกเก่งมาก
เป็นเด็กอายุเท่าไหร่นะสามสิบเอง
อายุสามสิบเท่านั้น เท่านั้นเองแต่ว่าเป็นคนแบกภาระของครอบครัวไว้ทั้งหมดเลย
ทำทุกอย่าง ทำทุกอย่างที่ได้เงิน

น้องฟ้าเป็นนักดนตรีอิสระและน้องฟ้ามีช่องยูทูปของตัวเองฮะ
ช่องประกายฟ้าแชนัล อุ้ยเป็น เอฟ ซี น้อง

ร้องโคเวอร์เพลงแต่ละเพลงนะโอ้โห ฟังแล้วขนลุกเลยฮะ
แต่หลังจากสถานการณ์โควิดมาเยือนตั้งแต่ปีก่อน
ปีก่อนงานก็เริ่มหดแล้วจากนั้นงานก็เริ่มหาย

งานของน้องฟ้าจากปีก่อนเนี่ยถ้านับย้อนไปมีนา
พอมีนาโควิดมาพังตั้งแต่ตอนนั้นเลย
มีนาปีไหน โอ้ย ปีหกสาม งานหายข้ามปี
จนกระทั่งมามีนาปีหกสี่จนก็ยังไม่มีงานอยู่ดีครับ
สุดท้ายแล้วน้องฟ้าเนี่ยช่วงปีหก
น้องฟ้าก็เคยทำคลิปตอนเดือนพฤษภาคม

ทำคลิปให้เห็นว่าตัวน้องฟ้าเองก็เดือดร้อน
แต่ตัวน้องฟ้าเองอยากจะส่งกำลังใจ
ให้กับทุกคนที่เดือดร้อนเช่นเดียวกันฟังคลิป
สวัสดีค่ะ เราชื่อฟ้า เป็นนักร้องอิสระ
สถานะปัจจุบัน ตกงานมาแล้ว สองเดือน

แต่ว่าพอเราได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น
เราอาจจะค้นพบสิ่งอื่นที่เราทำได้ดีก็ได้ค่ะ

เราเชื่อว่าวันหนึ่งเราจะก้าวต่อไปอย่างเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ
ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจก็แล้วกันเนาะ
ทุกคนขอให้รักษาตัวดีๆนะคะ
แล้วก็ไว้เจอกันในวันที่ทุกอย่างเป็นใจค่ะ

นะฮะแต่สุดท้ายเองก็ต้านทานความความร้ายกาจของสถานการณ์โควิดไม่ไหวครับ
น้องฟ้าจากไป ยี่สิบหก มิถุนายนทั้งที่ ยี่สิบเก้า พรุ่งนี้นะฮะ
น้องฟ้าเสียชีวิต ยี่สิบหก จริง ๆ และ ยี่สิบเก้า คือวันเกิด

วันเกิดของน้องฟ้าแล้วแต่น้องฟ้าก็มาจากไปซะก่อนนะครับ

น้องฟ้าเองเคยพยายามจะฆ่าตัวตายมาแล้วครั้งหนึ่ง
ที่บ้านของคุณสุวัชชัยแฟนของน้องฟ้า
ตอนนั้นเนี่ยก็พยายามช่วยเหลือกันช่วยเหลือได้
แล้วก็พาส่งโรงพยาบาลทันทีคุณหมอวินิจฉัยแล้ว

คือถ้าอาการของโรคซึมเศร้าเนี่ยอยู่ดีก็ปุ๊บปั๊บหุนหันพันแล่น
ฆ่าตัวตายได้แต่อาการของน้องฟ้าตอนนู้น
ที่พยายามจะโดดตึกฆ่าตัวตายมาจากความเครียดฮะ
คุณหมอก็เลยให้ยาคลายความเครียด
อากับกิริยาของน้องฟ้าเนี่ยจากเดิมที่จะมีความซึมเศร้าหน่อย

เริ่มดีขึ้นจนคนในครอบครัวก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาแล้ว
สุดท้ายน้องฟ้าก็มาตัดสินใจ
กระโดดตึกฆ่าตัวตายนี่คืออีกเหตุการณ์หนึ่งครับ

ภูมิคุ้มกันทางร่างกายของเราไม่เท่ากัน

จริงครับดิฉันไปไล่ดูคุณผู้ชม

มีบางคนนะถึงขั้นคิดบอกว่าอยู่เฉยก็เสี่ยงโควิด
ไปม็อบก็เสี่ยงโควิดงั้นไปม็อบเลยแล้วกัน
ขับไล่รัฐบาลลุงตู่เผื่อว่าอะไรจะดีขึ้น

เพราะตอนนี้คนตายเป็นใบไม้ร่วงนะ
ไม่ตายเพราะโรคก็ตายก็เนี่ยฆ่าตัวตายกันแบบนี้นะคะ